ขยับมาต่อเนื่องยังอยู่กับเรื่องของโควิดกลายพันธุ์ฮะ
โอไมคอนโอไมคอนคือติดเร็วติดไวตายง่ายฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยระส่ำไปแทบจะทุกวงการและเรื่องนี้มีทัศนะจากลุงตู่ด้วย
แต่ก่อนอื่นไปดูกระทรวงการต่างประเทศก่อน

สำหรับแปดประเทศแปดประเทศของทวีปแอฟริกา
ประเทศอะไรบ้างนะ บอสซาวานาเอส

มาลาวีโมซัมบิกนามีเบียแอฟริกาใต้
ประเทศที่ว่านี้หากใครเข้ามาประเทศไทยไม่ได้แล้วนะครับ

แต่สำหรับคนไทยที่ไปอยู่ในแปดประเทศแล้วอยากกลับแผ่นดินเกิดบ้านเราประเทศไทย

ทำไง กลับได้แต่ต้องมีการกักตัวตามขั้นตอนการเดินทางเข้าประเทศ
สามารถกลับได้สำหรับคนไทยนะครับ
ก็มาได้จองตามเที่ยวบินที่มีการบินกันไปตามหน้านี้นะฮะ
แต่ทุกคนจะต้องเข้าสู่กระบวนการในการกักตัวตามขั้นตอน สิบสี่ วัน
แล้วเรื่องนี้ร้อนแรงเมื่อวานนี้ลุงตู่บอกไม่ต้องกังวลวันนี้กังวลแล้วครับ
เมื่อวานนี้ลุงตู่ประชุมคณะรัฐมนตรีเคาะเรียบร้อย
โอ้โหแล้วก่อนหน้านั้นไปอีกฮะมติมันสลับสับไปสับมา
รอบนี้คอรมอเคาะเรียบร้อยแล้วใครจะมาจากต่างประเทศ
พรรคร่วมรัฐบาลเดิมทีต้องมีปาร์ตี้กันหน่อยเจอกันหน่อย
ส่งท้ายปลายปี ยี่สิบหก พฤศจิกายนนัดรอบแรกฮะไป
มานัดมานัดไปเฮ้ยสถานการณ์ไม่ค่อยมั่นคงว่ะ

โอไมคอนอีกต่างหากดังนั้นก็เลยกระซิบลุงตู่ใครกระซิบครับ
ลุงป้อมหัวหน้าพลังประชารัฐรองนายกรัฐมนตรีท่านประวิตรวงษ์สุวรรณ
แล้วลุงตู่เกี่ยวอะไรก็ลุงตู่คือนายก
ออกไปไม่มีกำหนดเลยแล้วจะกำหนดเมื่อไหร่ก็ไม่มีกำหนดรอมันสถานการณ์เย็น

เพราะว่ายังไงเราก็ยังอยู่ร่วมรัฐบาลกันต่อไปใช่ไหม
ถามใคร ถามหมดเลยแหละ ใช่มั้ง
ถามหมดเลยใช่นะฮะก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ไปดูตัวเลขของวัคซีนนะครับตัวเลขวัคซีน
ตัวเลขของเมื่อวานนี้ สามสิบ พฤศจิกายนฉีดรวมไป สี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก โดส

ส่วนภาพรวมประเทศไทย เก้าสิบสามล้านแปดแสนยังอ๋อยัง เก้าสิบสามล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดส
นับถอยหลังถ้าเอาตามเป้าเดิมของลุงตู่หนึ่งร้อยล้านโดส

แต่ถ้าเป็นเป้าของอธิบดีกรมควบคุมโรค
คุณหมอโอภาษการกวินพงศ์
ล้านโดสต้องห้าธันวาคม
ถ้าเอาห้าธันวาคมเป็นที่ตั้ง

ดูแล้วอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าของทางกระทรวงสาธารณสุข
หรืออธิบดีกรมการกรมควบคุมโรคนะฮะ